มีคำพูดที่ ใช้อยู่คือคำพูดที่ว่าตัดอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต
มันเป็นคำเปรียบเปลยเพื่อรักษาสถานการณ์ในหลายกรณี
กรณีนี้น่าจะใช้คำพูดนี้ได้เหมือนกัน
เพราะตลาดสี่มุมเมืองนะครับปฐุมธานีประกาศนะครับ
ตัดอวัยวะชั่วคราวนะฮะก็คืองดขายอาหารทะเลกับกุ้ง
ตั้งแต่วันนี้ครับ ตั้งแต่วันนี้ตลาด สี่มุมเมืองปทุมธานีไม่ขายอาหารทะเลและกุ้งนะครับ
คนโอดครวนก็มีนะสิ บ่อกุ้งที่เขาบอกว่าฉันไม่ได้เกี่ยวข้องสมุทรสาครเลยนะฮะ
ลงกุ้งกะปีใหม่ได้ตังค์ แย่ครับ
ไปดูตลาดสี่มุมเมืองก่อนฮะออกประกาศนี้แหละครับ
ห้ามขายอาหารทะเลและกุ้งทุกประเภทในพื้นที่ตลาดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าของวันนี้
แต่ปลาหอยปูน้ำจืดนะฮะเขาบอกยังมีขาย
ฝ่าฝืนนำอาหารทะเลเข้ามาขายจะพักการขายเจ็ดวันครับ
และถ้าทำผิดซ้ำสองจะเพิกถอนสัญญาแผงค้าเลย
เขายอมตัดอวัยวะเลยนะฮะในช่วงนี้
รวมทั้งประกาศห้ามแผงค้ารับแรงงานประเทศเพื่อนบ้านที่ลักลอบเข้าประเทศมาทำงาน
แล้วก็ห้ามแรงงานประเทศเพื่อนบ้านของแผงค้าที่มีอยู่เนี่ย
กลับบ้านปีใหม่อย่าออกนอกประเทศนะ อยู่ไปก่อน นะครับ
อย่าเพิ่งกลับช่วงนี้ ถ้ากลับไปแล้วเนี่ยไม่ไม่อยากให้มาเนี่ย
ร้านค้าเขากลัวนะครับแล้วก็ยังประกาศห้ามบุคคลที่เดินทางจากจังหวัดสมุทรสาคร
แรงงานประเทศเพื่อนบ้านผู้ค้าอาหารทะเลผู้ค้าตลาดสด
รวมทั้งผู้ที่ไปยังตลาดกลางกุ้งเข้ามาในตลาดสี่มุมเมืองปทุมธานีโดยเด็ดขาด
ที่นี่ฮะที่ผมบอกว่าเขาตัดอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตเพราะอะไร
เพราะว่ายังมีคนขายผักขายผลไม้ที่เขาจะต้องค้าขายตามปกติไง
ทุกคนที่เข้าตลาดนะครับถ้าไม่ทำแบบนี้อดเข้านะสี่มุมเมือง
หน้ากากอนามัยตลอดเวลาครับถ้าฝ่าฝืนไม่เห็นไม่ใส่ปั๊บปรับร้อยหนึ่ง
ก่อนเข้าตลาดต้องมีการคัดกรองตรวจอุณหภูมิทุกคนมีจุดบริการแอลกอฮอล์รอบตลาด
คนเขาแสดงความคิดเห็นเข้ามาคือสันนิษฐานได้เลยว่าเขาเป็นเกษตรกร
ข้องกับสมุทรสาครเลยแล้วพอมีข่าวเนี่ยไอ้กุ้งที่เขาเลี้ยงไว้คนก็
กล้าไปซื้อแล้วลงกุ้งไว้เยอะเขาก็เดือดร้อนเสียหายกันเป็นเป็นล้านล้าน
เขาบอกว่าขอร้องแล้วกันถ้าใครอยากกินกุ้งก็ไปซื้อที่บ่อเขาได้

คือไอ้บ่อกุ้งแบบนี้นะครับมีเยอะที่ฉะเชิงเซา
แต่เราจะพาไปที่ราชบุรี เป็นแหล่งเลี้ยงกุ้งที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งเหมือนกัน ค่ะ
มีพื้นที่รวมกันหลายหมื่นไร่นะครับ
บรรดาผู้เลี้ยงกุ้งต่างออกมาโอดครวนได้รับผลกระทบอย่างมาก
อย่างที่ผมบอกไปไงคือการเลี้ยงกุ้งเนี่ยมันใช้เวลา
แต่มันประเมินได้ว่าจะจับเมื่อไหร่ว่าจะยกบ่อเมื่อไหร่
ปรากฏว่าพอลงไปกะปีใหม่เดี๋ยวส่งท้ายปีเก่าโอ้ยคนฉลองกันจะได้ขายไง ไป อืม
มีปัญหาสิครับก็คนไม่กินนะฮะนะครับ
มาเจอสถานการณ์ปิดแพร่กุ้งส่งกุ้งขายไม่ได้
ต้องเอาขึ้นรถไปขายตามร้านอาหารแล้วราคามันไม่ค่อยจะดีไง
ถ้าไปขายตามร้านอาหารนะครับก็อาจจะถูกกดราคาได้นะครับ
ไม่ขายได้ไหมไม่ขายกุ้งตายครับมันเยอะครับ
เพราะมันได้เวลาที่จะ เอามันขึ้นบ่อนะฮะ
วิงวอนครับผู้บริโภคสามารถกุ้งซื้อกุ้งได้โดยตรง
ยังกินกุ้งได้จากบ่อแบบนี้นะฮะ
มั่นใจได้ในความปลอดภัยครับมาซื้อที่บ่อได้เลยครับ

ช่วงปีใหม่เนี่ยมันจะต้องได้ราคาแน่
เพราะว่าทุกคนจะมีวันหยุดจะซื้อของไปฝากบรรดาญาติทั้งหลาย
แล้วมาเกิดโควิดอย่างนี้เป็นไงแผลก็ปิด
กุ้งก็ส่งไม่ได้แล้วก็ค่าอาหารก็เป็นหนี้เขา
สารพัดอะก็ออกไม่ได้แล้วปุ้งถ้ามันถึงเวลาออกปุ๊บไม่ได้เนี่ย
ถ้าตายแล้วไม่มีที่ส่งแล้วยิ่งกระทบหนักเลย

นี่แหละฮะคือมันกระทบเป็นลูกโซ่ไปหมดเห็นไหมครับ

กุ้งเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสมุทรสาครก็ขายไม่ได้
แล้วแถมตลาดสี่มุมเมืองผมว่า
คือเพื่อให้พ่อค้าขายอาหารชนิดอื่น

ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีแรงงานเมียนมา
เป็นคนไทยที่ทำแล้วไปตรวจว่าตัวเองนั้นไม่ได้ติดเชื้อ
ก็ลองดูว่าจะขายช่องทางไหนอาจจะไลฟ์ขายเองก็ได้
ให้คนไปซื้อตรงที่บ่อกุ้งก็ได้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของตัวเองไปก่อน
ทีนี้การแพร่ระบาดรอบนี้ต้องยอมรับว่าไม่ใช่เฉพาะจังหวัดที่เจอผู้ป่วยแล้วเท่านั้น
ภาวะทั่วประเทศภาวะกันหมดเลยค่ะที่สุรินทร์ชาวบ้านแตกตื่น
เพราะคือมีข่าวว่าคนกลับมาจากสมุทรสาครไปทำงานแรมเดือนนะไปอยู่
เข้าไปตอนตี๓ที่สุรินทร์อันนี้ที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
จังหวัดชนบุรีก็ลักษณะคล้ายกันเลยค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ
ก็ต้องลงพื้นที่ไปค่ะหลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีหญิงคนหนึ่งเนี่ย
คาดว่าเป็นสาวชาวเมียนมาเป็นแรงงานมาพักที่บ้านหลังนี้แหละ
ในเขตเทศบาลเมืองแสนศุกร์แล้วชาวบ้านเขากลัวว่าเดี๋ยวจะเอาโควิดเนี่ยมาแพร่เชื้อไง
หนีมาหลบซ่อนตัวหรือเปล่า นำกำลังไปเลยค่ะไปตรวจบ้านหลังดังกล่าวพบไหม
พบค่ะผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีสามคนอยู่ด้วยกัน ตรวจทั้งสามคนเลยนะคะ
ปรากฏว่าเป็นคนไทยค่ะเดินทางมาจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เพื่อมาหางานทำและจากการวัดอุณหภูมิร่างกายพบว่าปกติไม่มีไข้แต่อย่างใด
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณไม่เป็น เพราะจำได้ไหมที่สมุทรสาคร ถูกต้อง
ไม่มีอาการ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือไม่มีอาการไม่มีน้ำมูกไม่เจ็บคอไม่มีไข้
เพราะฉะนั้นแล้วต้องเอาไปกักตัวนะคะเพราะมาจากพื้นที่เสี่ยง
คือแม่สอดจังหวัดตากที่ระบาดก่อนหน้านี้นะคะ
นอกจากนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นที่บ้านอีกหลังหนึ่งด้วย
ซึ่งก็ใกล้เคียงกันไปพบแรงงานชายสัญชาติลาวสองคน
เข้าเมืองถูกกฎหมายจากการวัดอุณหภูมิ
อุณหภูมิร่างกายปกติไม่มีไข้
ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอเมืองชนบุรีนะคะบอกว่า
หากชาวบ้านเนี่ยพบหรือว่าสงสัยว่ามีแรงงานต่างด้าว
หลบหนีเข้าเมืองหรือว่ามีเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
สามารถแจ้งได้ที่ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมเจ้าหน้าที่สาธารณสุข

ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเป็นตาสับปะรดให้กับเจ้าหน้าที่ด้วย
เพราะเจ้าหน้าที่เขามีจำนวนจำกัดนะ
ส่วนที่บ้านแก่หมู่ที่เก้าตำบลหนองขวาวอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
อันนี้ตกอกตกใจกันยกอำเภอเลยค่ะ
ชาวบ้านบอกว่ามีชาวบ้านสี่คนเดินทางกลับมาจาก สมุทรสาคร
ไปทำงานเป็นแรงงานก่อสร้างหลายเดือน
คนขึ้นรถไฟจากหัวลำโพง
มาลงที่สถานีรถไฟอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
แล้วนั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้าบ้าน
เข้าบ้านพักของตัวเองทั้งสี่คนในช่วงตีสาม
โอ้โหตอนคนหลับอะนะ
ถูกแต่พอรุ่งเช้าคุณเพื่อนบ้านพอทราบข่าวเท่านั้นแหละค่ะ
แจ้งเจ้าหน้าที่เลยบอกว่าช่วยหน่อย
เอาตัวสี่คนไปกักหน่อย
เจ้าหน้าที่สุดท้ายต้องเอามากักที่นี่กลางทุ่งนาแบบนี้นะคะ
เอามากักเพื่อดูอาการแล้วก็เดี๋ยวต้องรอสักประมาณสิบสี่วันนะคะ
อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบอกว่า
หลังได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่แล้วก็อสมให้ไปตรวจวัดอุณหภูมิ
แรงงานทั้งสี่คนแล้วนะคะตอนนี้อยู่ระหว่าง
รอดูว่าผลเป็นบวกหรือว่าลบ
ชาวบ้านมีการจัดเวรยามกันเองด้วย
เฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะเกรงว่า สี่ คนเนี่ยเดี๋ยวจะลักลอบ
ไปใช้ชีวิตตามปกติในหมู่บ้านนะคะ
แล้วถ้าเกิดเป็นขึ้นมาต้องตรวจสอบไทม์ไลน์ย้อนกลับไป
ว่าบนรถไฟคันนั้นเนี่ยนั่งอยู่กับใครบ้าง
ก็ต้องมีการสอบสวนโรคต่อไปย้อนกลับไปนะครับ